ทีนี้ค่ะเราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดู
วินาทีที่ลุงพลพบศพน้องชมพู่ โอ้โหวินาทีนั้นเนี่ยลุงพลร้องไห้เสียงดังมากนะคะ ครับ
แล้วลุงพลก็พูดเหมือนกับว่ามีผู้ชายต้องสงสัยอายุสามสิบปีเนี่ยหนีออกไปจากหมู่บ้านแล้ว อืม
แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าคงไม่มีอาหารเหลือให้น้องกินแล้ว ครับ
อดอาหารประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันอีกครั้งหนึ่งวันที่พบศพน้องชมพู่นะคะ
มาเจอแล้วเนาะ
ไอ้ไอ้เจ้าหน้าที่วอแจ้งเลยครับ ทางหน้าหลวงอะไรให้ดักหมดเลยครับผู้ร้ายน่าจะรู้ตัวไหวตัวทัน ทั้งทั้ง ที่พี่ถ่ายถ่ายอันนี้
น้องเป็นอะไรเกี่ยวชีวิตครับพี่ครับต้องมีคนรักภามาครับอืม
ทำไมพี่ถึงคิดอย่างนั้นพี่ มันมีมีมีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง
แต่เขายังไม่วินิจฉัยว่าใช่หรือเปล่า คนที่หายจากหมู่บ้านนี่เป็นญาติ
คนใกล้ชิดน้องไหมครับพี่ครับ เป็นคนบ้านเดียวกันครับ อืม
เขาเป็นชายอายุประมาณกี่ปีพี่ น่าจะประมาณสามสิบกว่าครับ
คาดว่าเขาคงอาจจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว เดี๋ยวผมต้องกลับไปถามพ่อแม่เขาอีกทีนึงครับ
เพราะเราคุยกันตลอด นี่ฮะ วันนั้นลุงพลบอก นี่ไงคะ
คาดว่าเขาคงจะขาดอาหารเลยเสียชีวิตอยู่แถวนี้อะไรประมาณอย่างเนี้ย

สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ก็แน่นอนว่ามันก็เป็นการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างท่ามกลางเรื่องของคดีที่โอ้โห
ทุกคนก็พยายามถามว่าเออมันจะคืบหน้าแบบไหนอะไรยังไง